มาดูประเด็นในต่างประเทศกันบ้างนะคะ
ได้เพิ่มมาตรการคว่ำบาดเกาหลีเหนือกรณีที่ทดลองอาวุธนิวเคลียร์
ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการที่รัฐบาลจีนนะคะ
ออกมาเตือนเกาหลีเหนือให้กลับเข้าสู่การเจรจา
สำหรับการทดลองนิวเคลียร์ของหกฝ่าย
โดยระบุว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเกาหลีเหนือค่ะ
สื่อของรัฐบาลจีนแสดงความกังวลต่อท่าทีแข็งกล้าวของเกาหลีเหนือ
ในการตอบโต้มติเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
โดยการยิงขีปนาวุฒิพิสัยใกล้ในทะเลตะวันออก
และการที่นายคิมจองอื่นผู้นำเกาหลีเหนือ

ประกาศพร้อมตอบโต้ด้วยหัวรบนิวเคลียร์ทุกเมื่อ
เกาหลีเหนือไม่มีทางเลือกมากนัก
เกาหลีเหนือควรที่จะหลีกเลี่ยงการสร้างเงื่อนไขที่จะทำลายตัวเอง
และควรกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาหกฝ่าย
เพื่อที่จะยุติปัญหานิวเคลียร์
ทั้งนี้นะคะมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือล่าสุดของสหประชาชาติถือ
ว่าเป็นมาตรการที่รุนแรงที่สุดค่ะ

ที่มีการทดลองระเบิดไฮโดรเจนและขีปนาวุธพิสัย
ไกลเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศค่ะ
รัฐบาลจีนซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของเกาหลีเหนือ
ประกาศยืนยันนะคะในการร่วมมือให้มาตรการคว่ำบาตรนี้
สามารถบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ขณะที่นักวิเคราะห์เองก็มองว่าจีนนั้นไม่ต้องการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือรุนแรง
เพราะหากระบอบผลิตการของเกาหลีเหนือล่มสลายลง
อาจทำให้เกิดวิกฤตผู้ลีภัยจากเกาหลีเหนือที่พรมแดนจีน
และยังเป็นการเปิดประตูให้สหรัฐอเมริกาขยายอิทธิพลเข้ามาใกล้จีนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ